ภาคเหนือน่าเที่ยวจริงดังนั้นนะครับ
ก็จะพาไปยอดดอยที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้าง
เพราะว่านักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสอากาศเย็นที่นั่นเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นสวนเอเดนม่อนร่องม่อนแจ่มม่อนอะไรเนี่ยนะฮะ
เยอะเลยนี่ม่อนแจ่มยอดฮิตเลยนะคุณนี่
ไปสูดอากาศแล้วก็ไปเล่นอะไรแบบนี้นะ

เขาเรียกว่าล้อเลื่อนไม้นะฮะถูก

คุณเคยไป แต่ยังไม่เคยเล่นใช่ไหม? เคย

เต้นดีนะครับนี่คนเดียวห้าสิบบาท

สองคนนี้สนุกผมว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม

ว่าจะคว่ำด้วยกันไหมมีเพื่อนคว่ำ
ได้ยินเสียงคนข้างหลังโดยเฉพาะถ้าข้างหลังเป็นผู้หญิงนะ

ที่บ้านมงค์หนองหอยเก่าอำเภอแม่บริมนะครับ
จากนักท่องเที่ยวได้เดินทางไปสัมผัสไอหมอกและลมหนาวแล้ว
ก็พากันเข้าคิวเพื่อซื้อตัวเล่นล้อเลื่อนไม้หรือว่าฟอร์มูล่ามงค์
นะฮะ จำนวนหลายคนเลยที่รอเล่น ค่ะ

ก็นี่แหละครับอย่างที่บอกไปราคา ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาทนะครับ

เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวบ้าน
ทีมงานผู้ดูแลล้อเลื่อนไม้บอกว่าแม้จะผลิตมาจากไม้
แต่ล้อเลื่อนมีระบบที่ปลอดภัย

เออเขาดูแลอย่างดีคุณเอาจริงนะฮะ
เบรกที่บังคับจากคันโยกและการบังคับทิศทาง
ด้วยการใช้เท้าเหยียบนักท่องเที่ยวสามารถควบคุมทิศทาง
และความเร็วได้นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
แล้วก็ที่สำคัญนะก่อนที่จะนั่งก่อนที่จะขึ้นก่อนที่จะเล่น
เขามีคำแนะนำจากทีมงาน

คุยกันให้เข้าใจวิธีการก่อนนะครับ
ก่อนที่จะได้ลงเล่นจริงนะฮะ
อันนี้ผมเห็นคนไปต่อคิวเยอะเลยนะ
มันก็จะไหลลงไปตามเนินสูงหน่อยนะฮะ
แต่เขาก็มีเบรกนะตรงช่วงหว่างขานะ